ต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวแล้วกันนะคะสำหรับสาวคนนี้เดี๋ยวพูดชื่อก่อนนะ
เชียร์ทิคำพรพูดชื่อแล้วหลายคนคงจะนึกถึงคาแรคเตอร์ของเธอเป็นผู้หญิง
ห้าวลุยอารมณ์ดีผมสั้นใช่ไหม
ถูกค่ะ แต่ว่าคุณหยุดความคิดเดี๋ยวนี้เลยนะ แล้วทำไมยังไงคะค่ะ
เพราะว่าล่าสุดลุคเธอเปลี่ยนไปเป๊ะปังอลังการมากกว่าเดิมเชื่อไหม

จริงค่ะไม่เชื่อไปดูภาพนี้พร้อมกันเลย
เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่มีพัฒนาการความสวยอย่างเห็นได้ชัด
โดยไม่ต้องพึ่งมีดหมอสำหรับเชียร์ที่คำพร
ชนิดที่เรียกได้ว่าสวยวันสวยคืน
จนทำเอาหลายคนลืมภาพนางเอกสาวห้าวของเธอในอดีตไปซะสนิท
ยิ่งล่าสุดถ้าใครได้ติดตามอินสตาแกรม
ก็จะได้เห็นรูปสาวเชียร์ในลุคที่หนุ่มต้องร้องหนูน่าซารังเฮ
เพราะเธอมาแบบมีความซุปตาเกาหลีตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า
ไล่ตั้งแต่ทรงผมที่เปลี่ยนไปจากเดิมโทนการแต่งหน้าใส
ไปจนถึงเสื้อผ้าสไตล์การแต่งตัวสุดเฉียวดูดีมีรสนิยมแฝงความเซ็กซี่เบา
งานนี้เชื่อขนมกินได้เลยว่าต้องมีหนุ่มต่อคิวเอ่ยปาก
ฝากขายขนมจีบยาวเป็นหางว่าวเป็นแน่ค่ะ